ยกระบะแล้วก็บอกว่าขโมยกระบะเนี่ยไปแลกยาบ้า
จะเอาตังค์นี้ไปจ่ายเป็นค่าเทอมให้กับลูก
ทีนี้ตำรวจก็ตามจับข้ามจังหวัดเลยนะคะ
ใช้เวลาอยู่สิบวันเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะ

ครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่หลายๆ บุญคำบุญสู้จังไดรถขึ้นมาจ้ะฉันดีใจหลายหันใจกับว่ายิ้มมานี่ก็ดีแน่ นอนก็หลับแน่
อันนี้จับเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าที่คุณยายที่ยกมือไหว้ยกมือไหว้อยู่เนี่ย
ขอบคุณอยู่เนี่ยคุณยายเป็นเจ้าของรถกระบะ

ดีใจสิที่ได้รถกระบะคืน
เพราะว่าตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้ว

ถูกต้องทั้งคู่อายุหกสิบเก้าปีนะคะ
คุณตาคือคุณตาอ้วยรุ่งสวัสดิ
แล้วก็คุณยายค้ำรุ่งสวัสดิ์นั่นเองค่ะ
ขโมยไปสิบวันกว่าๆนะคะ ทีนี้พอเอาพวงมาลัยมาขอบคุณผู้กำกับสภ.สตึกแล้วเนี่ย
ผู้กำกับเองเขาทำงานกันหนักเลยเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าร่วมกับชุดสืบสวนสพดงเย็นสพดงหลวงของมุกดาหาร
ไปจับกลุ่มตัวหัวขโมยก็คือนายทิศหรือว่านายประสิทธิ์ศรีทาอายุ ยี่สิบสาม ปี
จับกันข้ามจังหวัดแล้วค่ะเพราะว่าตัวนายประสิทธิ์เนี่ย
เขาขโมยรถจากที่ตำบลนิคมอำเภอสตึกตั้งแต่ สิบเก้า มิถุนา
แล้วก็เอาไปขายให้กับพ่อค้าคนหนึ่งที่มุกดาหาร
พ่อค้าเนี่ยก็จะเอารถกระบะคันนี้ไปขายส่งต่อยังประเทศเพื่อนบ้าน
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุคือนายประสิทธิ์เนี่ยนะคะ
มาสอบสวนเอาตัวนายประสิทธิ์ไปตรวจฉี่ด้วย
พอผลออกมาอ้าวเป็นฉี่ม่วงมีสารเสพติดตำรวจก็สอบ
นายประสิทธิ์ก้มหน้าก้มตารับสารภาพ
ผมขโมยจริงครับคุณตำรวจ
ก็รถเนี่ยมันจอดอยู่ที่ทุ่งนากุญแจมันก็เสียบคาไว้อยู่
ผมก็เลยชวนเพื่อนเอาไปซ่อนไว้แล้วก็ขับไปที่มุกดาหาร
จะเอารถนี้ไปขายให้กับพ่อค้า
ตำรวจก็เลยถามขายเท่าไหร่พ่อนุ่ม

เงินห้าหมื่นเนี่ยแลกกับยาบ้าสองมัด

ตำรวจถามว่าอ้าวแล้วไหนยาล่ะได้มาหรือยัง
ตัวนายประสิทธิ์บอกว่ายังไม่ได้ยาครับคุณตำรวจ
โดนจับซะก่อนแล้วไอ้ที่ต้องขโมยรถ
เอารถไปขายเนี่ยนะเพราะอะไรรู้ไหม
เขาต้องการได้เงินเอาเงินมา
มาจ่ายค่าเทอมลูกสาวลูกเรียนอยู่ที่กรุงเทพ
แต่แน่นอนค่ะตำรวจก็ต้องตั้งข้อหาแหละ
เสพยาเสพติดให้โทษแล้วก็ลักทรัพย์รับของโจร
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งพาคุณผู้ชมไปดูค่ะที่ร้อยเอ็ด
ที่นี่เนี่ยนะคนที่เขาหาเช้ากินค่ำแท็กซี่รับจ้าง
ช่วงนี้ก็ลำบากลำบากค่ะไม่มีลูกค้า
พอไม่มีลูกค้าทำยังไงไปขายยา
นี่เอารถขับส่งยาตามหมู่บ้านนะ
จะเอาเงินมาใช้จ่ายกับแฟน
ก็โดนฝ่ายปกครองสมาชิกอศแล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนสพโพชัย
จับกลุ่มตัวได้เมื่อวานตอนเย็นค่ะ
ที่บ้านภูเขาทองที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้ต้องหาคนนี้นะคือนายพงศธรอายุยี่สิบเก้าปี
โดนจับได้เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจค้น
มียาบ้า๑๙๑เม็ดอยู่ในถุงพลาสติกอยู่ในถุงซิปล็อก

ซึ่งตัวผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะ
ผมเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาปีนึง
ผมก็ไปทำงานสุจริตแหละขับรถแท็กซี่
แต่พอมาเจอโควิดคุณตำรวจลูกค้าก็ไม่ค่อยมี
ทำยังไงหวนนึกถึงอาชีพเก่าก็เลยขับรถไปขายยาบ้า
ลูกค้าสั่งซื้อผ่านทางโซเชียลแล้วก็เอาไปส่งให้กับลูกค้า
รถแท็กซี่นั่นแหละผมเอาเป็นรถในการขับส่งยา
แฟนผมก็นั่งมาด้วยก็เหมือนกับผมขับส่งผู้โดยสารนั่นแหละ
ตำรวจมองเผินจะได้ไม่เรียกตรวจ
แต่ท้ายที่สุดก็ไม่รอดพ้นสายตาเจ้าหน้าที่
แล้วก็โดนแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
หรือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แน่นอนค่ะก็หมดอนาคตต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ